หลังจากที่โพสต์สลิป โอนตัง สองล้านกับล้านกว่าบาทรวมกันแล้วสามล้านกว่า

ดราม่าเพราะว่าเขาถามไงเอ๊นี่ศึกมาแป๊บเดียว
ทำไมรวยแล้วเหรอ เออสร้างบ้านออกรถได้เลยเหรอ
เขาเขียนข้อความในโพสต์ว่าเดินทางทุกวันทำงานทุกวัน
รถก็เหมือนบ้านหลังที่สองของดิฉันเอาเถอะ
ถ้าจะซื้อแล้วก็ไม่ต้องคิดมาก สามล้านหกแสนสี่หมื่นสี่พันแปดร้อย บาท โอนเลยค่ะ
จากนี้ก็ตั้งใจทำงานเก็บเงินใหม่ตราบใดที่ยังไม่ตายนี่
สลิปโอนเงินสองสลิปนะฮะ สองล้านกับล้านหกอืม
แฟนคลับก็มาชื่นชมกันเยอะครับเป็นกำลังใจให้กันเยอะเลย
ชมบอกโอ้โหนี่ตั้งแต่ศึกมาขยันทำงานเหลือเกิน
ถอยรถป้ายแดงได้แต่ ก็มีบางคนตั้งคำถาม ค่ะ
ศึกมาปีเดียวรวยจังเลยนะเนี่ยออกรถสองคันแล้วบ้านอีกหนึ่งหลัง
หรือเป็นเงินที่ได้ขณะบวชหรือเปล่า
ชี้แจงเลยหลังถูกถามเอ๊ะทำไมรวยจังเนี่ย
ทุกวันนะวันหนึ่งเนี่ยวิ่งงานสี่ห้างาน
ขายมาทุกอย่างขายตั้งแต่ทุเรียนยันน้ำพริกเอออันนี้พวกนี้เราก็เห็นกันอยู่

แพรรี่บอกไม่เคยใช้บุญเก่านะ
รถยนต์นั้นเนี่ยเปรียบเสมือนบ้านหลังที่สอง

เพราะว่าต้องไปออกงานตามสถานที่ต่าง

ซื้อสดงดเชื่อเบื่อไฟแนนซ์ครับ

คงรวยแหละเออเป็นพระคงเก็บเงินได้เยอะ
คือถ้าคนตามดิฉันตั้งแต่ดิฉันศึกมา

ดิฉันไม่ดิฉันไม่เคยกินบุญเก่า
นอกจาก ไลฟ์อันนี้แล้วคุณผู้ชมฮะ
มีอีกคลิปหนึ่งคุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดู

คือแต่ว่าเปลี่ยนสีชุดไหม

มันจะคล้ายพระไปหน่อยจะแต่งกายคล้ายพระไปหน่อย

สวยเลยแต่งหน้าดีด้วยนะฮะ
แล้วก็มีข้อความว่าเอาอะไรมาไม่สวยถามก่อนนี่
จากแพรรี่ไพวันมาดูพี่ชายคนสนิทอย่าง พระ

มหาสมปองผมยาวแล้วนี่
หรือว่านายสมปองนครไทยสงฆ์

พี่เบิร์ต หล่อหล่อ เปลี่ยนไปมากนะ
ใช่ฮะจริงก็ศึกไล่เลี่ยกับแพรรี่นี่แหละ

มหาจะเปลี่ยนไปเหมือนแพรรี่หรือเปล่า

สุขก็มีมากมาย

บอกนะครับคนเราไม่ได้มีแค่ชายกับหญิง

ยอมรับในความแตกต่างโลกนี้จะน่าอยู่ขึ้นเยอะครับทุกท่านครับ ยอมรับในความแตกต่าง แอล จี บี ที คิว พลัส นี่ เดี๋ยวนี้มีหลายเพศนะ อืม อ่า